วันนี้เราก็เลยยังมีเรื่องราวเรื่องความเชื่อ

เพราะคุณผู้ชมเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเราจะพาไปทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชค
ที่จังหวัดนครปฐม
งานนี้บรรดานักเสี่ยงโชคเพียบแน่นวัดค่ะ
ไปที่นครปฐมก็ต้องไปวัดนี้
วัดสว่างอารมณ์นั่นเองนะคะ
ทำพิธีบวงสวงเปิดคุมทรัพย์รับโชคกันเลย

หรือผู้จิตศรัทธาก็หลั่งไหลกันไปอย่างหนาแน่นวัดแบบนี้ค่ะ
แน่นมากทุกงวดจริงวัดนี้ต้องยอมรับ

โดยมีพระอาจารย์แป๊ะนะคะท่านเจ้าอาวาส
ทำพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชค
บูชาพญานาคาราชหลวงปู่ศรีสุโธ
และพญานาคาราชหลวงปู่มุจริน
ที่เชื่อว่าเป็นพญานาค

แล้วก็จะประทานพรให้โชคให้ลาบนะคะ
ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าของสาราพระราหูแปดทิศนะคะเป็นความเชื่อนะจ๊ะ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเปิดโชคแล้วเหล่าบรรดาผู้ที่มีจิตศรัทธาบรรดานักเสี่ยงดวงชอบตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยนะ
เขาก็เข้ามากราบไหว้บางรายก็ต้องนำกล้วยน้ำว้าเนี่ยค่ะใส่พานมาถวายแบบนี้
บางรายนะคะใช้ไข่ไก่สดเนี่ยมาถวายเพื่อขอโชคขอลาบกันไปนอกจากนั้นยังมีการทำอะไรรู้ไหมคุณ
ล้วงไข่ ล้วงไข่ในตุ่มเงินตุ่มทอง

ฉันพูดติดขัดไหมอะ ล้วงไข่ในหายทองแบบนี้ เอออย่าพูดเว้นวักนะ
คล้ายกับการเสี่ยงเซียมซีเสี่ยงดวงเพื่อขอพร
วิธีการก่อนที่จะเอามือล้วงไข่เนี่ยนะ

ต้องพนมมือขอพรอธิษฐานขอโชคขอลาบ

หลายรอบแล้วล้วงไข่เนี่ยล้วงไข่ในหาย
ก็ถูกแล้วคุณอย่าย้ำสิ
ล้วงไข่เสร็จเนี่ยขอพรเสร็จล้วงลงไป
คุณจะได้พรที่สำริดผลเขาว่ากันแบบนี้
แล้วจะเห็นเลขปรากฏบนไข่ที่คุณล้วงขึ้นมา
ไข่ที่อยู่ในหายล้วงขึ้นมา

บางคนล้วงไข่เสร็จ

คือวิธีการล้วงไข่ในหายของที่วัดแห่งนี้

คล้ายกับการเสี่ยงเซียมซีนั่นแหละนะคะ

เพราะว่าล้วงแบบลงไปในหาด
แล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่

แล้วล้วงหายกันขนาดนี้ผมว่าหาย
ไข่ในหายเนี่ยถลอกหมดแล้ว
ไม่ต้องเป็นห่วงไข่ไปไหน

จะได้เลขอะไรหรือไม่ได้เลขอะไรดีกว่า

ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย

ล้วงไข่กันต่อในหายขึ้นมา

จังหวะการล้วงของคุณนี่ ดูเป็นมืออาชีพ